ซึ่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ตำรวจบอกว่ายังพบพิรุธในหลายประเด็นนะคะ
ยังคงเรื่อง โดยเฉพาะประเด็นเรื่องเงินสดกว่า หก ล้านบาท
อ้างว่ามีการยืมจากผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติด
พลตำรวจตรีชาตรีไพศาลสินรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการสอบปากคำ
นายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่ง
สามีของแพทณปภาตันตระกูล ดาราสาวชื่อดังค่ะ
บอกว่าคำให้การของอัครกิจยังไม่มีความชัดเจนในบางประเด็น

เชื่อว่าอาจจะมีการปกปิดข้อมูลบางส่วนอยู่นะคะ
โดยเฉพาะกรณีที่นายอัครกิจให้การว่า
ยืมเงินมาจากนายณัฐพลนาคคำผู้ต้องหาคดียาเสพติด
เพื่อนำเงินดังกล่าวไปดาวน์รถยนต์ลัมโบกินีรุ่นกาลาโด
แต่กลับไม่มีการขอหลักฐานอะไรไว้เลย
แตกต่างจากที่นายนัทพลยืมเงินนายอัครกิจจำนวน ห้าแสน บาท
ที่ต้องนำรถยนต์มาจำนำไว้เป็นหลักประกัน
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็เลยอยู่ระหว่างการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ป้องกัน
เพื่อจะตรวจสอบเส้นทางการเงินของบุคคลทั้งสองโดยละเอียด
ค่ะ ทางด้านพลตำรวจตรีวุฒิพงษ์เพชรกำเนิด
ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สาม หนึ่ง หนึ่งในคณะทำงาน
บอกว่าชุดทำงานพบข้อมูลที่ขัดแย้งกับคำให้การของนายอัครกิจ
พบว่าเงินที่นำมาซื้อรถยนต์ลัมโบกินีส่วนหนึ่งเป็นของนายณัฐพลจริง

ในประเด็นนี้นายอัครกิจต้องนำหลักฐานมาชี้แจงต่อพนักงานสอบสวน
เพื่อให้ปรากฏข้อเท็จจริงต่อไป
เบนท์เนี่ยอาชีพหลักของเขาคือเขาแต่งเขามีหน้าที่จูนเครื่องรถพวกหรู
เขาเขาอาชีพของเขาเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเขามีอาชีพในเรื่องของการจูนจูนรถ
เขาอาจจะเอารถคนนู้นคนนี้มาจูนก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นรถของเขาหรือไม่ใช่รถของเขา
แต่จากข้อมูลก่อนหน้าเนี่ยเราเชื่อว่ารถแลมโบกินี่เนี่ย
เรามีข้อมูลอยู่ว่าเป็นการซื้อเนี่ยบอยซื้อเงินส่วนหนึ่งของบอยมาทำการซื้อ
ในรถแลมโบกินี่คันนี้เป็นเงินของบอยส่วนหนึ่ง
ขณะที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ซึ่งอยู่ระหว่างลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ผลทลายเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพา ผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายใหญ่
และเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกันนะคะ
บอกว่าเรื่องของการสอบปากคำนายอัครกิจเป็นเรื่องของรายละเอียดหลายส่วน
ทั้งเรื่องเส้นทางการเงินรถยนต์หรู ความเชื่อมโยงต่างๆ
รับว่าเตรียมจะเชิญดาราสาวแพทย์นับประพาเข้าให้ปากคำด้วย
หลังพบหลักฐานถ่ายภาพคู่กับรถยนต์ลัมโบกินี
แต่ก็ยังไม่มีกำหนดชัดเจนว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะคะ